ติดตามโครงการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
เป็นการสร้างสถานที่กักกันช้างดัดนิสัยก่อนที่จะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ติดตามได้ในไทยรัฐจอบประเด็นคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี